ต้องบอกว่าดุเดือดทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พัทธลุงนะคะ
ตำรวจกองปราบปรามกับตำรวจพัทธลุงเนี่ยเกิดการปะทะกันกับแก๊งค้ายาเสพติดนะคะ
มีการต่อสู้กันกลางแยกเลยค่ะ
เอ้ยยังไม่ตายที่มันยิงจำไปจากปากเราเลยเลยโอ้ยังไม่ตายที่ลูก โอ้นายตกยิง นายตกยิงเหรอยะ นายตกยิงนายตกยิง นายตกยิงนอนอยู่มันด้วยเลยแต่นวลนาสิ้นเลย ยิงกับเอ็มเลยเอา นายตกยิงเลยหลัก ไอ้ลูกกันต้วนลบเลย ไอ้ลูกกันต้วนมาปลูปลาปลูปลาต่างคน
หนังร่วนเละกันเลยเมื่อไหร่นั่งเร็วบุนี้
จะไม่เลื่อนะครับวิต้ามันไม่เลื่ออยู่แล้วนะครับ
เนี่ยค่ะแล้วคุณผู้ชมดูคือมันไม่ใช่ในป่าที่เขาไปหลบซ่อน
แต่นี่คือบ้านเรือนผู้คนแล้วมันกลางแยกอะค่ะ
นี่คือชุมชนเลยนะคะแล้วการปะทะกันเป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นการที่ตำรวจเนี่ย
เข้าจับกลุ่มตัวนายจำรัฐรักจันทร์นะคะมีฉายาว่าฉุยเขาจันทร์
คนนี้เป็นมือปืนรับจ้างแล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าผู้อื่น
ครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายคนร้ายรายนี้มีค่าหัวหนึ่งแสนค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยรู้มาว่าหนีมากบดานที่บ้านท่าควาย
อยู่ที่อำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุงก็เป็นที่มาของการล้อมเข้าจับกลุ่มนี่แหละค่ะ
คนร้ายก็หนีหนีจนมาถึงสี่แยกไฟแดงตรงนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าไฟแดงท่านางพรมก็มีการปิดล้อมเจรจาให้มอบตัว
แต่ว่าคนร้ายไม่ยอมค่ะ ครับ อยู่บนรถลดกระจกรถลง
แล้วเอาอาวุธปืนยิงสวนออกมาก็เลยทำให้เกิดการปะทะกันปึ้งปังปึ้งปัง
อย่างที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คนร้ายเนี่ยสุดท้ายแล้วโดนกระสุนของตำรวจนะคะ
เสียชีวิตในรถหนึ่งรายก็คือนายวัชระรัฐสุวรรณอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ในรถเนี่ยไปเปิดเจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกปืนกลมืออูซี่อีกหนึ่งกระบอกด้วยค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยหนีลงจากรถแล้วก็ยิงใส่ตำรวจค่ะ
ตำรวจโดนยิงสองนายด้วยกันนะคะก็คือดาบตำรวจชัดชัยสัญโยถูกยิงที่แขนบาดเจ็บนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งนายดาบตำรวจอนันต์มีแสงถูกยิงที่ศีรษะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนคนร้ายที่ตำรวจหมายหัวก็คือฉุยเขาจันทร์หรือนายจำรัฐรักจันทร์กับพวกอีกสองคนหนีไปได้
ตอนนี้กำลังไล่ล่าตัวอยู่นะคะเนี่ยค่ะนี่คือนายจำรัฐรักจันทร์หรือว่าฉุยเขาจันทร์นะคะ
เช้ามืดที่ผ่านมานะคะก็มีการเข้าไปในพื้นที่นะคะไปเร่งติดตามคนร้าย
คือพื้นที่ที่เข้าไปในครั้งนี้เป็นรอยต่อระหว่างพัทธลุงกับสงขลา
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเอามาจอดทิ้งไว้ในสวนปาล์มน้ำมัน
ริมเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์ที่บ้านเขาดาวที่สงขลานะคะอำเภอรัตภูมิ
ตรวจสอบข้างในพบว่ามีรอยเลือดตกอยู่
แล้วก็มีสำลีผ้าพันแผลที่มีรอยเลือดถูกเผาทิ้งอยู่ข้างรถด้วยนะคะ
ก็คาดว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนน่าจะหลบหนีขึ้นบนภูเขาบรรทัศน์นะคะ
นี่แหละค่ะรถคันนี้ที่ตำรวจตามมาเจอล่าสุดนะคะที่รัฐภูมิสงขลาค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังติดตามประสานเพื่อที่จะเอาเฮลิคอปเตอร์
มาบินสำรวจทางอากาศกดดันผู้ต้องหาอีกทางหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะตอนนี้น่าจะเข้าป่านะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะล่าสุดนะคะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ก็สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานลงไปเพื่อเร่งติดตามให้ได้โดยเร็วนะคะ
สำหรับคนร้ายรายนี้แล้วก็เดี๋ยวจะตัวตัวท่านเองเนี่ยจะลงพื้นที่ที่พัทธลุง
ไปตามความคืบหน้าในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่นายตำรวจที่เสียชีวิตจากปฏิบัติการนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติปูนบำเหน็จนะคะ
ให้กับดาบตำรวจอนันต์มีแสงห้าขั้นสี่ชั้นยศเป็นพันตำรวจตรี
และมอบเงินสวัสดิการเบื้องต้นจากกองทุนสวัสดิการ ห้าแสนบาท
แล้วก็มีเงินสวัสดิการจากส่วนอื่นอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
ทำไมถึงต้องมีการไล่ล่าตัวนะคะ
ฉุยเขาจันทร์คนนี้นะคะหรือว่านายจำรัฐรักจันทร์
เพราะว่าประวัติเป็นผู้ต้องหาเก้าคดีด้วยกัน
ทั้งพื้นที่จังหวัดพัทธลุงและสงขลา
อันนี้คือภาพของนายตำรวจนะคะที่เราได้สูญเสียไปจากปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
ส่วนฉุยเขาจันทร์เนี่ยเป็นภาพของคนร้ายที่ตำรวจกำลังไล่ล่าอยู่ในตอนนี้นะคะ
คดีของเขาส่วนใหญ่เป็นคดีฆ่าคนตายแล้วก็พยายามฆ่าค่ะ
เนี่ยค่ะตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่พร้อมกับคนร้ายอีกสองคนค่ะ